เรื่องของเด็กนะครับแต่ว่าคราวนี้เป็นเด็กที่
มีอวัยวะไปติดในท่อระบายน้ำ

ตอนนี้อาการของเด็กนั้นปลอดภัยแล้วครับ
คุณผู้ชมครับนี่ก็คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามจะช่วยเหลือเด็กชายอธิพัฒน์บุติมานหรือว่าน้องคอปเตอร์
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามที่จะช่วยเหลือ
หลังจากที่ขาน้องคอปเตอร์ติดอยู่ในตระแกงร่องระบายน้ำฝน
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านเลขที่ สองร้อยสามสิบเอ็ดทับหนึ่ง

โดยมีนางพิมรดาบุติมานะครับแม่อายุ ยี่สิบหก ปีคอยปลอบใจอยู่ใกล้ๆกับน้องคอปเตอร์
ครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยนับสิบสิบคนนะครับพยายามจะใช้เครื่องมือหลายชนิดเพื่อง้างเหล็ก
หวังจะนำขาของน้องคอปเตอร์ออกมาให้ได้
คอปเตอร์ก็ร้องไห้ตลอดเวลานะครับเพราะว่าขาติดอยู่นานนับชั่วโมงแล้ว
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องใช้แฉลงค่อยงัด
จนสามารถจะนำขาน้องคอปเตอร์ออกมาได้อย่างปลอดภัย
ทำให้บรรดายญาติญาติแล้วก็เพื่อนบ้านก็โล่งใจครับ
แม่น้องคอปเตอร์บอกว่าช่วงเช้าปล่อยให้น้องคอปเตอร์วิ่งเล่นตามปกติ
ตัวเองทำกับข้าวอยู่หลังบ้านจู่ได้ยินเสียงลูกร้องดังลั่นครับ
ก็วิ่งไปดูพบว่าขาน้องคอปเตอร์เนี่ยเอาไปติดในตระแกงระบายน้ำหน้าบ้าน
จะดึงยังไงก็ดึงไม่ออกครับต้องแจ้งให้ตำรวจแล้วก็ทีมกู้ภัยเข้าช่วยเหลือ
โชคดีนะครับที่น้องคอปเตอร์นั้นก็บาดเจ็บฟกช้ำเล็กน้อยเท่านั้นครับ